คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่โคราชเลยละกันค่ะ

นี่ไปเลยค่ะราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

เอกลักษณ์ของเขาคือชามที่ทำมาจากไม้แบบนี้ค่ะ
ร้านเนี่ยอยู่ริมถนนเทศบาลเก้านะ
เยื้องกับโรงเรียนจักราชวิทยาที่โคราช

เอาลวกจิ้มซุปเปอร์ตีนไก่ตุ๋นมีหมดค่ะ

เนี่ยเยอะยักษ์ยักษ์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ

กินกันอิ่มทั้งตระกูลเลยนะคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

ดิฉันบอกตรงนี้เลยให้ไปวันพระค่ะ
เพราะว่าวันพระเนี่ยเขาจะให้ลูกค้ากินเตี๋ยวฟรี
ชามแรกแล้วก็มีขนมหวานยี่สิบถ้วยแรกฟรีด้วยนะ
โทรไปสอบถามโทรไปสั่งจองที่กันได้เลยนะคะ
ร้านนี้เลยเตี๋ยวเรือชามไม้นะคะ